เมื่อวานนี้ผมเรียกแบบนี้ได้ไหมน้องดาวก๊อฟ
ผมเรียกว่าเป็นการสนทิกลุ่มการชุมนุม
ผมวันมาห้ากลุ่มนะ ที่เห็นเห็นกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยเขาเคลื่อนขบวนนะครับไปที่ข้างธรรมเนียบรัฐบาลแบบนี้ฮะ
คือกลุ่มเดินทะลุฟ้าเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะ ปักหลักพักค้างกันที่ข้างทำเนียบรัฐบาล
ก็ไปคุยกับกลุ่มเนี่ยเซฟบางกลอยที่ไปปักหลักพักค้างกันก่อนหน้านี้จะขอแบ่งพื้นที่
แล้วก็บอกว่าจะชุมนุมไปเรื่อยไม่มีกำหนดนะ
กลุ่มเดินทะลุฟ้าเนี่ยจนกว่ารัฐบาลจะทำตามข้อเรียกร้องสี่ข้อครับ
การชุมนุมที่ผมเรียกว่าเป็นการสนธิกลุ่มการชุมนุมก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เขานัดกันห้ากลุ่มฮะ
มีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแดงก้าวหน้า หกสาม กลุ่มอาชีวพิทักษ์ประชาธิปไตย
เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีกลุ่มธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุม
แล้วก็กลุ่มเดินทะลุฟ้า วี สอง ที่นำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
ซึ่งกลุ่มนี้นะครับเดินมาจากจังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน
คุณผู้ชมก็ได้ดูข่าวกันไปนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิก่อนครับ
แล้วก็มีที่อนุสาวรีประชาธิปไตยด้วยตอนบ่ายสอง
มีจดหมายร่วมกันอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
กลุ่มเดินทะลุฟ้าวีสองเนี่ยเดินออกจากอนุสาวรีประชาธิปไตยครับ
มาทางสะพานผ่านฟ้าลีลาศมาถึงปั๊บเจอด่านแรกก่อน
ต้องเจรจากับเจ้าหน้าที่ที่ตั้งแนวป้องกันอยู่บริเวณสะพานผ่านฟ้านั่นแหละ
จากนั้นก็เข้ามาทางถนนนครสวรรค์ผ่านตลาดนางเลิ้ง
ซึ่งระหว่างทางนะครับก็จะมีกองร้อยอารักขาและควบคุมฝูงชนเนี่ย
ตั้งแนวป้องกันอยู่ตามตอกซอกซอย
ใครเป็นนักข่าวธรรมเนียบนักข่าวกระทรวงอะไรแถวนั้นจะรู้ดีว่า
ตรงนั้นเนี่ยมันมีมีตรอกมีซอกมีซอยที่มันจะทะลุไปทำเนียบได้หลายทางนะก๊อฟนะ

เออนะฮะเขาก็เลยแบบว่าไปไปอุดรูรั่วไว้นะครับ
แต่ก็ผู้ชุมนุมก็ทะลุผ่านมาได้แหละ
ระหว่างทางผู้ชุมนุมก็เดินขบวนแล้วก็ตะโกนนะครับ
บอกว่า ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูลใหม่
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในลาออกจากตำแหน่ง
ก็ทำแบบนี้ไปตลอดเส้นทาง

ผู้ชุมนุมก็มาถึงสะพานชมัยมรุเชษนะฮะ
มีการชุมนุมที่ไหนคุณผู้ชมจะได้ยินชื่อสะพานนี้แหละนะครับ
มันเป็นจุดศูนย์รวมครับที่ถนนพิศนุโลกเนี่ย
แล้วก็ส่งตัวแทนเข้าไปเจรจากับกลุ่มพีมูฟ
เจรจากับกลุ่มเซฟบางกลอยเพื่อขอใช้พื้นที่อ่า
ปักหลักพักค้างชุมนุมบริเวณถนนพระรามห้าในเวลาประมาณห้า ห้านาทีนะครับ
คุยกันสั้นแหละแบบนี้มันมีการคุยกันไว้แล้วล่ะคุณผู้ชมฮะ

จากนั้นผู้ชุมนุมได้เคลื่อนขบวนเข้ามากางเต็นต์
แล้วก็พักผ่อนกันก่อนที่จะทำกิจกรรมแบบนี้แหละ
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ล่ะเจ้าหน้าที่ก็ทำยังไงแน่นอนครับ
ที่เห็นด้านหลังมีรั้วเหล็กนะมีรวดหนามหีบเพลง
และแน่นอนการชุมนุมในยุคนี้ตู้คอนเทนเนอร์ต้องมา
ขนกันมาวางกันปิดแน่นนะฮะ
นกหนูก็ไม่น่าจะผ่านเข้าไปได้ดูแล้วนะครับ
คือมีการส่วนด้านในเนี่ยด้านในถ้ามองทะลุผ่านเข้าไป

จะมีรถน้ำแรงดันสูงมีรถน้ำสำรอง
แล้วก็มีรถควบคุมผู้ต้องขังเอามาเตรียมไว้ด้วยนะฮะ
จากภาพรวมทั้งหมดนะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเตรียมการป้องกัน
เป็นอย่างดีก็ตามห้ากลุ่มนี้เขาก็บอกว่า
มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับกลุ่มเขาอยู่แล้ว
เพราะว่าทุกอย่างสรุปแล้วนะคะตลอดทั้งวัน
ภาพรวมการชุมนุมและการทำกิจกรรมสงบเรียบร้อยค่ะ
กลุ่มต่างเขาก็ทยอยทำกิจกรรมของเขา
โดยเฉพาะการประกาศยุติการชุมนุมช่วงสามทุ่ม
ผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกลับไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้น
มีเพียงผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะจากกลุ่มเดินทะลุฟ้า
แถวสะพานชมัยมรุเชษใกล้กับธรรมเนียบเลยจุดนี้
กลุ่มเดินทะลุฟ้าเขาประกาศอีกหนึ่งอย่าง
ก็คือเขาจะตั้งหมู่บ้านตรงนี้แหละหมู่บ้านทะลุฟ้า
และจะปักหลักตรงนี้นะคะไม่มีกำหนดจนกว่ารัฐบาลจะทำตามข้อเรียกร้อง
กลุ่มเดินทะลุฟ้าเนี่ยเขามีข้อเรียกร้องสี่ข้อด้วยกัน
ข้อแรกค่ะปล่อยตัวแก่นำคณะราษฎร
ทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัวไว้ชั่วคราว
สอง ให้ประชาชนมีสิทธิ์ร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้ยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และ สี่ ขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากนายกรัฐมนตรี
ค่ะนี่คือข้อเรียกร้องจากกลุ่มเดินทะลุฟ้าที่เขาตั้งหมู่บ้านตรงข้างสะพานชมัยมรุเชษฐ์เรียบร้อยนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีการ ว่าตำรวจจะทำอย่างไรเนี่ยนะคะต้องไปถามคนนี้ค่ะ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
บอกว่าตำรวจในท้องที่ตอนนี้รับผิดชอบแหละจะทยอยรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้กระทำความผิด
เพราะพื้นที่รอบธรรมเนียบเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษนะคะไม่อนุญาตให้มีการชุมนุม
ไม่อนุญาตให้มีการปักหลักค้างคืนตามที่ได้ประกาศสำหรับกลุ่มที่เขาจะทำกิจกรรมนี้
แต่เจ้าหน้าที่จะใช้วิธีการที่เหมาะสมย้ำว่าทุกการชุมนุมที่ผ่านมา
ตำรวจจะพิจารณาดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องภายหลังแทนการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวด
เว้นเว้นแบบนี้เว้นแต่หากมีสถานการณ์รุนแรงหรือมีเหตุจำเป็นต้อง
จับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดซึ่งหน้าเพื่อระงับเหตุไม่ให้บานปลายเท่านั้น
นั่นแสดงว่าเขาเดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้ได้แหละไปสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวตำรวจรวบรวมหลักฐานแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับแกนนำนะคะ
ไอการชุมนุมเนี่ยจะจะมีความเข้มข้นร้อนแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันมีปัจจัยที่วันนี้ไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์นะลงเอาไว้เป็นพาดหัวตัวไม้ ฝ่ายค้านฉะวิษณุส่งซิกล้มวาระสามล้มวาระ ครับ
คือล้มเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ ทวงสัจจะปชปกับภูมิใจไทย
สัจจะคือเรื่องอะไร คือสองพรรคนี้เขาหาเสียงเอาไว้เนี่ยว่ายังไง
ถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือไม่อย่างไรเนี่ยเขาก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งถ้าล้มจริงไม่นำไปสู่หนทางที่ฝ่ายค้านเห็นว่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ
เห็นไหมว่าหนึ่งในข้อเรียกร้องของห้ากลุ่มนี้เขามีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก๊อฟเอ้ยมองตากันแบบคนเคยทำข่าวม็อบ
อะไรมันจะเกิดขึ้น เออสิบกว่าปีแล้วเนาะ เออนั่นแหละฮะ ใช่ครับ